คุณผู้ชมคะวันนี้ทางกองทัพเรือได้ออกมาแถลงนะคะ
เกี่ยวกับกรณีการจัดซื้อเรือดำน้ำมูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ยนะคะ
แน่นอนเรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
และเรื่องนี้ทางพักเพื่อไทยเมื่อวานนี้ค่ะ
ว่ามันมีข้อพิรุธที่อาจจะทำให้กลายเป็นโมคะหรือเปล่า
กองทัพเรือเนี่ยก็ออกมาชี้แจงหลักก็คือในเรื่องของเชิงยุทธศาสตร์

สองก็คือเป็นเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะคะ
กองทัพเรือเนี่ยชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ยืนยันว่าทุกขั้นตอนทำอย่างถูกต้องครบถ้วนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มีเอกสารมอบอำนาจให้ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นตัวแทนรัฐบาลไทย
เมื่อทุกอย่างมีการเจรจาเสร็จสิ้นก็ต้องเดินหน้าต่อไปตามยุทธศาสตร์
ถ้าชะลอออกไปอีกนอกจากจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศแล้ว
ยังส่งผลถึงความน่าเชื่อถือของประเทศ
ทำให้ต้องกลับไปเริ่มต้นเจรจากันใหม่
ทั้งทั้งที่กองทัพเรือสามารถเจรจาต่อรองกับทางการจีน
ได้ผลประโยชน์ที่คุ้มค่าได้ของแถมมาอีก สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
แผ่นยางลดเสียงสะท้อน ระบบสื่อสารดาวเทียม
ระบบสื่อสารข้อมูลทางยุทธวิธี
แล้วก็ได้จรวดนำวิถีทุ่นระเบิดตอปิโดมาด้วย
เดี๋ยวฟังบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวจากกองทัพเรือนะคะ
การเจรจาต่อรองผลประโยชน์ของชาติ
ถ้าไม่มีกำลังที่เข้มแข็ง
ท่านคิดดูนะครับว่า อำนาจการต่อรองของเรา
จะมีมากหรือน้อยอย่างไร
สองก็คือการเจรจาตกลงและทำข้อตกลงนั้น
แล้วเราก็ใช้การเจรจาต่อรองที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
เป็นประโยชน์กับประชาชน เป็นความคุ้มค่าของภาษีอย่างที่สุดครับ
อย่าให้สังคมเนี่ย ไปตกเป็นเครื่องมือทางการเมือง
กับวิถีทางการเมืองแบบเก่าวิถีการเมืองแบบสกปรกแบบนี้อีกเลย
ไปเอาความเท็จมาพูดทำไม
นะครับมาสร้างความเกลียดชังทำให้ประชาชนเดือดร้อน
จะมาก่อการรวมตัวให้ประเทศชาติวุ่นวายทำไม
นี่นะคะคือบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวจากกองทัพเรือวันนี้นะคะ
พลเรือโทเถลิงศักดิ์สิริสวัสดิ์เจ้ากรมยุทธการทหารเรือบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีพื้นที่อ้างสิทธิ์ในทะเล
ระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ทั้งสองฝั่งทะเล
ถ้าเปรียบเทียบราคาเรือดำน้ำสองลำมูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
คิดเป็นแค่ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสาม ของมูลค่ารายได้
ผลประโยชน์ของชาติทางทะเลของไทยต่อปี
ซึ่งภายในเดือนกันยายนนี้กองทัพเรือจะต้องไปลงนามกับจีน
เพื่อซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและสาม
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้เป็นการจ่ายครั้งเดียวสองหมื่นกว่าล้าน
แต่เป็นโครงการผูกพันผ่อนจ่ายเป็นรายปี
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้เงิน สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ครับ
จ่ายวันนี้กว่าจะได้เรือดำน้ำไว้ใช้ต้องรอไปอีกหกปี
ดังนั้นถ้าเลื่อนไปอีกก็เท่ากับว่าการสร้างหลักประกันความมั่นคงทางทะเล
ก็จะถูกลดทอนต่อไปอีกสองปี

ก็นี่นะคะหลักก็จะพูดถึงความจำเป็นกับเรื่องของงบประมาณ
บรรยากาศการแถลงข่าววันนี้เนี่ย
จากสื่อมวลชนจากทุกสำนักที่ให้ความสนใจไปทำข่าว
ก็มีสอสอบัญชีรายชื่อพักเก้าไกลนายพิจารณ์ชวพัฒวงศ์
ในฐานะกรรมธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อย
นายสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลไปร่วมฟังด้วยนะคะ ครับ
ก็มีการพยายามถามถึงลำดับความสำคัญในเชิงงบประมาณ
คือประเด็นสำคัญที่หลายคนวิจารณ์แล้วก็เกิดคำถามระหว่างการแถลงก็คือ
คือตอนนี้ประเทศกำลังประสบภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจ ครับ
แล้วก็มีการตำหนิกองทัพเรือที่มีการแถลงข่าวแล้วก็เหมือนกับมีการใช้พูดคำพูดที่เหมือนกับเหน็บแนมทางการเมืองอะค่ะ
ท่านนายกก็ตอบสั้นๆนะครับบอกว่าก็ให้ทางคณะกรรมาธิการงบประมาณของสภาเนี่ยเขาว่ากันไปก็แล้วกัน
เรื่องงบประมาณการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือยังอยู่ในชั้นของกรรมาธิการงบประมาณปี หกสี่
ของสภาผู้แทนรัศดรนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ผ่านการลงมติเห็นชอบโดยอนุกรรมธิการโดยการลงมติห้าต่อสี่ให้จัดซื้อได้
แต่กรรมธิการงบชุดใหญ่เนี่ยจะต้องประชุมต้องลงมติกันอีกทีหนึ่งยี่สิบหกสิงหาคม
ก็ต้องรอฟังว่าเขาจะโหวตให้ผ่านไม่ผ่านอะไรยังไงเกี่ยวกับงบตรงนี้นะครับ
แต่วันนี้กองทัพเรือได้ชี้แจงแล้วนะครับท่านนายกก็บอกว่าก็ขอให้ทางกรรมาธิการงบเขาว่ากันไปก็แล้วกัน
ไม่ได้ตอบในรายละเอียดนะครับว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่าจะอะไรยังไงนะครับ
ส่วนบรรยากาศการไปประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระยองของพลเอกประยุทธ์วันนี้นะครับ
ช่วงที่พลเอกประยุทธ์ไปที่ตลาดร้อยเสาหรือว่าตลาดสินค้าครบวงจรเทศบาลบ้านเพเนี่ย
วันนี้ก็ไปถือป้ายข้อความทวงถามพลเอกประยุทธ์อยู่ที่หน้าตลาด เป็นการประท้วงโครงการถมทะเล หนึ่งพัน ไร่ ประมาณว่าอยากจะถามว่าถมทะเล หนึ่งพัน ไร่เนี่ยชาวระยองได้อะไร
แล้วทำโดยคนกลุ่มไหนทำไมคนระยองไม่รู้เรื่อง
ทำแล้วจะได้อะไรแต่ว่าสุดท้ายนะฮะ
ทางตำรวจก็มาควบคุมตัวไปนะครับเพราะว่า
ไม้ระยองหรือว่านายพานุพงศ์จาดนอกเนี่ย
เขามีหมายจับอยู่จากการไปชุมนุมที่มธรังสิต
เมื่อสิบสิงหาคมที่ผ่านมาในท้องที่ของสพคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมมั่วสุมอะไรพวกนี้นะฮะ
มีอยู่ห้าข้อหาด้วยกันเนี่ยทางสภ.บ้านเพก็มาควบคุมตัวไปนะฮะ ตำรวจอุ้มประชาชนอีกแล้วนะครับ ตำรวจอุ้มประชาชนอยู่
ก็สุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวไปนะครับตำรวจที่ระยองบอกว่า
ก็เป็นการจับกลุ่มตัวตามหมายจับของสพคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
ก็ต้องส่งต่อไปต่อจากที่ระยองก็เป็นภูทรภาคสอง
ก็ต้องส่งไปที่ปฐุมธานีที่ภูทรภาคหนึ่งเพื่อดำเนินคดีกันต่อไป